ข่าวแรกไปร่วมงานบุญกันหน่อยคุณผู้ชมกับ

ตัวเลขก็มีมาฝากพี่แจ๊กกะรีนรอดูให้ดีนะฮะ
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามพี่สมจิตจงจอหอ
คู่นี้เขาก็สายบุญเหมือนกัน

เป็นพิธีบวงสวงพระยอดทง
จัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าใครเป็นสายมูแล้วก็สายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างเนี่ยนะ

ปกป้องภัยอันตรายจากฆ่าศึกศัตรู
และให้มีชัยแคล้วคลาดค่ะ
ซึ่งพี่ยิ่งยงบอกว่าตั้งใจจะเดินทางมาร่วมงาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
อยากให้ธุรกิจต่างของตัวเองที่ทำอยู่นี่นะ
แล้วก็อะไรที่แบบอยู่ในหัวที่กำลังคิดอยู่เนี่ย

ดั่งใจนึกดั่งใจหวังค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เลยบอกเลยว่าบรรยากาศเต็ม
ไปด้วยแรงศรัทธาของคนที่มาร่วมงานกันเยอะเลย
นอกจากจะมีการตั้งโต๊ะบวงสวงแบบชุดใหญ่จัดเต็มแล้วนะคะ
ก็มีการจัดนางรำมารำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในงานอีกด้วยค่ะ
และแน่นอนนะคะว่างานบุญก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องราวของตัวเลข

พี่ยิ่งยงของเราไม่พลาดคุณผู้ชมขาทำหน้าที่เอาตัวเลขมาฝากนักเสี่ยงโชคอย่างแน่นอน
เพราะว่าพี่ยิ่งยงนะคะมีน้ำหอมสายมูด้วย
เป็นผลิตภัณฑ์ที่เจ้าตัวทำไปร่วมพิธีครั้งนี้

เฮ้ยนี่ เฮ้ย เฮ้ยนี่ ดู เฮ้ย ดู

ใกล้ค่ะมาใกล้ๆเลยค่ะ เก้าสี่สาม

โอ้โหอาจารย์ให้เลขสวยมากวันนี้
เด็ดชัวร์ปังเฮงรวยทุกคนครับ
เก้าสี่สาม อะเด็ด ชัวร์ปัง นะคะ โอ้โห เลขสวยมาก

ได้กลิ่นแล้วแบบหอมนะ
หรือว่าเอ๊ะได้กินไปแผงลอตเตอรี่ก่อนนะ คิดว่าแบบดม
อีกทีได้กินอะไรนะปลาทูทอด ทอดปลาอยู่เที่ยงอยู่พอดี โอ้โหนะคะคุณผู้ชมค่ะสาธุกับพี่ยิ่งยงแล้วก็พี่สมจิตด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
การติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่
ฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ